รวมไปถึงอีกหนึ่งสิ่งที่ดีมากก็คือ
โครงการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดนั่นเองจ้า
สำหรับวันนี้นะคะจะมาแนะนำร้านร้านนี้เลย
แซ่บซีดกับอาหารทะเลจากร้านเสือตังเกอาหารทะเลจานเดียว
เห็นไหมน่าทานมากเลยนะคะ
ร้านนี้เขามีเมนูหลายเมนูให้เลือกนะ
แต่ที่แนะนำก็คือข้าวขยำปู
ปกติเคยได้ยินข้าวขยำปลาทู
แต่นี่ข้าวขยำปูแล้วก็มีข้าวไข่ข้นกุ้ง
ข้าวไข่ข้นปูมีข้าวปลากระพงทอดคั่วพริกเกลือ
น่าทานจริงใครสนใจอยากจะสั่งซื้อก็
สั่งซื้อจากช่องทางที่เราขึ้นให้หน้าจอถ่ายภาพเก็บไว้ก่อนได้เลย
จดไม่ทันถ่ายไม่ทันจะสั่งมาทาน
หรือจะให้เราช่วยโปรโมทร้านส่งรูปมา

ขอแค่หนึ่งนาทีพออย่าเกินนั้นนะจ๊ะ

เดี๋ยวเราจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาวิกฤตแบบนี้ไปด้วยกันครับ